ผู้ชายคนนี้นะครับป่วยจิตเวทนะครับแต่คลุ้มคลั่งอยู่ในโรงพยาบาล
ดูนะครับเจ้าหน้าที่เขาจะระงับเหตุนี้ยังไง
ไปแล้วครับคุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วนิ่งแล้วแต่ก่อนจะนิ่งนะครับ
ก็เคยซิ่งมาก่อน เหตุการณ์ระทึกนี้เกิดขึ้นช่วงเช้าวันนี้ครับ
ตำรวจสพเมืองอ่างทองรับแจ้งเหตุว่ามีชายคลุ้มคลั่งอารวาสโรงพยาบาลอ่างทองครับ
ก็เลยนำกำลังไประงับเหตุ ขณะไปถึงเนี่ยไปเจอผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบสองปี
ตำรวจนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาลไล่จับกันสิครับ
คืออาการเป็นยังไงผู้ชายคนนี้เนี่ยคือผู้จาไม่รู้เรื่องนะครับ
ตรวจสอบประวัติเอกสารยืนยันตัวตนก็ทราบว่านะครับ
มีภูมิลำเนาอยู่ที่ตะบนบ้านแหอำเภอเมืองอ่างทอง
เป็นผู้ป่วยจิตเวทมารักษาตัวที่โรงพยาบาลอ่างทอง
นี่แหละครับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่เขาเข้าเวรอยู่ตอนเช้าเนี่ย
สังเกตแล้วผู้ชายคนนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา
นะครับมาที่โรงพยาบาลอาการแปลกตาลอยแดง
เข้าไปถามคุยด้วยเขาก็ตอบกลับมาบอกว่า
มาหาหมอจากนั้นก็เดินไปไหว้สารพระภูมิหน้าโรงพยาบาลนะครับ
เห็นดังนั้นพี่รอบพอก็วิทยุแจ้งเพื่อนรอบพอก่อนเลยประจำจุดต่าง
ระวังนะเฝ้าดูนะเฝ้าดูนะครับแล้วก็เป็นเรื่องนั่นแหละ
ผู้ชายคนนี้เข้าไปในอาคารแล้วคลุ้มคลั่งอารวาสครับจนต้องแจ้งตำรวจ
ไล่ปู่แล้วผมก็เลยวอบอกน้องบอกว่าให้คอยจับตาดูคนใส่
ก็ตรวจสอบรถจักรยานยนต์ที่ผู้ชายคนนี้ขี่มาก่อนก็ไม่พบสิ่งผิดปกติอะไรนะครับ
ส่วนผู้ชายที่คุ้มคลั่งก็ส่งให้เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลตรวจสอบแล้วก็รักษาตามขั้นตอนต่อไปครับ